นาฬิกาเก้านาทีนะครับคุณผู้ชมก็ยังรับชมข่าวอยู่กับเราสามคน
ทานข้าวไปด้วยคุยกับคนในครอบครัว
แล้วก็ดูข่าวไปด้วยไม่ตกข่าวก็ส่งไลน์มาหน้าจอ
มารายงานเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองกันหน่อยมาคุยกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้พาไปดูคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคนขับแท็กซี่โอ้โหเมามาเชียฮะ ขับรถสายไปสายมา ขับ
จะให้เป่าแอลกอฮอลก็ไม่ยอมเป่าให้ตรวจนะฮะสุดท้ายเป็นยังไงไปชมภาพเลยครับ
ไปดูภาพอันนี้มันเป็นภาพติดหมวกกันน็อก
ของผู้สื่อข่าวจังหวัดชาเชิงเซาเขาขับตาม
แท็กซี่คันนี้คุณผู้ชมดูนะ ซ้ายไปแล้วก็ขวาไปเรื่อยอย่างนี้
เขาก็บันทึกภาพแท็กซี่คันนี้นะ
สีชมพูเป็นโตโยต้าอัลติสทะเบียนททหารสฤษีสามสาม
สี่สิบ กรุงเทพมหานครก็ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมมันสายไป
ใส่มาก็คล้ายกับคนเมาสุราเหมือนเมาแล้วขับนะฮะ
ขับมาบนถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราดกมที่ห้าสิบสาม
ช่องทางด่วนนะฮะขาเข้ากรุงเทพก่อนที่จะมีพลเมืองดี
เขาก็โทรแจ้งตำรวจสิครับค่ะนี่โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ให้ไปช่วยสกัดจับหน่อยเพราะเกรงว่าจะไปชนใครเดี๋ยวก็จะเกิดอุบัติเหตุ
อันนี้ตอนที่ไปจับสกัดเอาไว้แล้วนะฮะทางสพบางประกง
แล้วก็หน่วยกู้ภัยฉาเชิงเซาติดตามรถคันนี้ตลอดเส้นทางเลยครับ
จนไปถึงกิโลเมตรที่สามสิบสามช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
หมู่ที่หนึ่งตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ นี่
ร้อยตำรวจโทสะอาดกล่ำคนตรงรองสารวัตรปราบรามสพบางพีน้อย
ก็กำลังปิดถนนพอดีฮะก่อนที่จะสามารถหยุดรถคันนี้เอาไว้ได้
ทราบชื่อคนขับก็คือนายวีระกลั่นชื่นอายุห้าสิบเจ็ดปี
โอ้ตอนไปเจอนี่เมาเลยฮะ มึนเลยพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ถามอะไรก็ไม่รู้นะฮะก่อนที่สุดท้ายก็นำเครื่อง
ตรวจวัดแอลกอฮอลไปตรวจใช้เวลาประมาณสิบนาที
ถามยังไงก็ไม่เป่าสักทีเนื่องจากว่าก็ไม่ให้ความร่วมมือก็จะไม่เป่า
ก็ไม่เห็นป้ายเหรอเมื่อกี้นี่ไม่ ยอมเป่าเท่ากับเมาแล้วขับเออ
เออเขาไม่เป่านี่ไปฟังเสียงเขาหน่อย
อมไปอมก่อนเป่า เป่า ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าพี่ทำอย่างนี้ผมก็งั้นเอา ไม่ต้องจับ
อมอมให้ ทำไมต้องไปอมข้างๆอะ อมให้ไหมไอ้เม็ด ครับ ครับครับ ไม่ได้ พี่ก็เป่าแบบเหมือนดื่มสุรานะ เนี่ย อ่าพี่บอกพี่เป็นเบาหวานเป็นนู่นเป็นนี่แต่พี่ก็ดื่มสุรา ว่า เพิ่งดื่มอะ

ปี สองสองสองครั้งสามครั้งก็ปีนะ

เมื่อกี้บอกเพิ่งดื่มสักพักหนึ่งไม่เคยดื่ม

หลังจากพยายามจะเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานว่าให้เป่า

สุดท้ายตำรวจก็ต้องส่งตัวคนขับแท็กซี่รายนี้

เพราะว่าก็แหมพฤติกรรมพฤติการก็ชัดเจนนะ

เอามาให้ดูกันเป็นอีกหนึ่งเรื่องราว